กรณีที่ไปพบศพผู้ชายคนหนึ่งนะคะ
ถูกฆ่าโหดมัดมือมัดเท้า
ถูกเอาแหมารัดคอเอาไว้
ไปพบศพถูกทิ้งอยู่ที่ราชบุรีนะคะ
ที่อำเภอบ้านโป่งเมื่อวานนี้
เรื่องต้นตอนนี้ตำรวจรู้แล้วว่าศพของผู้เสียชีวิตคือใคร
คาดว่าเป็นคนในพื้นที่นี่แหละค่ะ
อาจจะมีปัญหาเรื่องของยาเสพติดแล้วก็เป็นเรื่องของความแค้นส่วนตัว
เพราะว่าผู้ตายเคยมีประวัติเรื่องของยาเสพติดนะคะ
เราส่งคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐนักข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปจุดที่พบศพอะค่ะ
แล้วก็ไปพบกับพนักงานสอบสวนสพกรับใหญ่

เจ้าหน้าที่พาไปชี้จุดที่พบศพ
เป็นถนนลูกรังเรียบคลองประปาติดกับไร่อ้อย
ไม่ค่อยจะมีใครสัญจรไปมาตรงจุดนี้ค่ะ
ตรงนี้เป็นซอยเปลี่ยวยังมีคราบเลือดอยู่บนพื้นอยู่เลยนะคะ

ชุดสืบสวนสพกรับใหญ่บอกว่า
พฤติการของคนร้ายที่เอาศพมาทิ้งคนก่อเหตุน่าจะไม่ต่ำกว่าสองคน
คาดว่ารีบมากด้วยเพราะไม่ทิ้งศพเข้าป่าอ้อย
ทั้งทั้งที่ตรงนี้เป็นจุดลับตาคนแต่กลับทิ้งศพริมถนนเลยอะค่ะ
คนก็เห็นง่ายนะ ใช่ริมถนนลูกรางห่างจากถนนหลัก
ที่มีรถสัญจรไปมาตลอดทั้งวันเพียงแค่ร้อยเมตร
หลังเกิดเหตุหนึ่งวันรู้ตัวว่าผู้ตายเป็นใครแล้วนะคะ
ผู้ตายชื่อว่านายสุพศเกษรบัวชื่อเล่นชื่อเตยอายุสามสิบปี
เป็นคนในพื้นที่บ้านหนองเสือมีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
เคยถูกจับมาแล้วตั้งสามครั้งสภาพศพที่พบเนี่ย
ค่อนข้างจะโหดเยี่ยมนะคะเพราะว่าถูกมัดมือมัดเท้า
ที่หน้ามีแต่เลือดแล้วก็มีแหรัดคออยู่
แล้วก็ยังพบว่ารูที่คาดว่าเป็นรูกระสุนปืนนะคะ
มีอยู่ที่หลังสองรูแล้วก็ที่หัวด้วยนะคะ
ศพที่เจอน่าจะถูกฆ่าช่วงห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้
แล้วคนร้ายรีบนำศพขึ้นรถกระบะแล้วก็เอาไปทิ้งริมถนน
อย่างน้อยคนร้ายสองคนแน่ ตั้งไว้สองประเด็น
ยาเสพติดหรือไม่ก็ความแค้นส่วนตัว
คุณศักดิ์สิทธิ์นักข่าวของเราก็ไปที่บ้านหนองเสือตำบลกรับใหญ่
ไปคุยกับแม่ของผู้เสียชีวิตนะคะกำลังจัดเตรียมงานศพอยู่กับญาติญาติ
แม่ของผู้เสียชีวิตนางสิงเกษรบัว
ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
แม่บอกว่าไม่รู้ว่าทำไมคนที่ก่อเหตุถึงได้โหดเยี่ยมขนาดนี้
รับว่าลูกชายเคยเสพยาเสพติดเคยติดคุกมาก่อน
แต่ก็ไม่เคยไปสร้างความเดือดร้อนให้กับใคร
ช่วงวันเกิดเหตุเหมือนมีลางบอกเหตุบางอย่างค่ะ
แม่บอกว่าปกติเนี่ยลูกชายจะขอเงินจะขอเงินเป็นประจำทุกวันเลย ครับ
บาทบ้างร้อยหนึ่งบ้างสองร้อยบ้าง
แต่ช่วงเช้าเมื่อวานนี้ก่อนที่ลูกชายจะถูกฆ่าตายเนี่ยนะ
อยู่ดีดีเอาเงินมาให้ ปกติขอเงินแม่ ครับ อ่า
อยู่ดีเอาเงินมาให้แม่เฉยเลยแม่บอก

เอามาให้สี่ร้อยบาทสองร้อยบาทแรกเป็นเงินที่เคยยืมแม่ไป
อีกสองร้อยบาทเป็นเงินที่มาจากไหนก็ไม่รู้
แต่ลูกชายบอกแม่ว่าแม่เอาเงินสองร้อยเนี้ย
ซื้อผลไม้ห้าอย่างนะเอาไปทำบุญนะแม่
แม่ก็รับไว้แต่ไม่ได้ถามว่าไปเอาเงินมาจากไหน
เพราะแม่ต้องรีบไปทำกับข้าวเพื่อไปขายที่ตลาดนัด
หลังจากลูกชายให้เงินมาสี่ร้อยก็ไม่เห็นหน้าลูกชายอีกเลยค่ะ

หรือไม่ก็ต้องมีใครมาอุ้มลูกชายจากบ้านไปเลยนะคะเพื่อที่จะไปฆ่า
ตอนเก้าโมงกว่าสิบโมงอะเขากลางคืนเขายืมตังค์ไปสองร้อย
อันนี้ก็ไม่ได้นี่หรอกเมื่อวานตอนเก้าโมงกว่าสิบโมงอะ
เขาก็เอาตังค์ไปเขาบอกว่าเอาเมคืนสองร้อย
แล้วเขาก็บอกว่าเมเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าของวันนี้
เขาบอกว่าซื้อผลไม้ให้หนูห้าอย่าง เขาก็ให้มาอีกสองร้อยเป็นสี่ร้อย
แล้วทีนี้ก็ตั้งแต่ตอนนั้นก็ไม่ได้เห็นหน้าอีกเลย
เพราะว่าไปทำแกง ขายอยู่ตรงหลังบ้านพี่ชายไง
มันแปลกใจที่ว่าเอ๊ะวันนี้ทำไมลูกพูดดีแท้
ทำไมลูกถึงพูดเพราะพูดกับแม่พูดดีก็คือแค่นั้น
แต่ก็ยังไม่ได้ไม่ได้อะไรเขาก็เดินกลับเข้ามาบ้าน
เดินกลับเข้ามา แล้วก็ไม่ได้เห็นอีกเลย
ตั้งแต่ณตอนนั้นจนเย็น เพราะว่าไปขายแกงตรงป้อมเนี่ย
โมงก็ต้องออกแล้ว ถ่ายนัดไง อันนี้ ก็ไม่เห็นเขาเลย
ส่วนเรื่องพิธีศพตอนนี้ทางครอบครัวและญาติญาติ
กำลังเตรียมสถานที่ต้องรอรับศพจากการผ่าพิสูจน์
ถึงจะได้มีการดำเนินการต่อไปค่ะ